ดิ้วคือเส้นตอกประเภทแนวตั้งเป็นขั้นตอนงานขึ้นสานตะกร้าทรงเปล
และมีส่วนสำคัญที่ทำให้ตะกร้ามีความสวยงามได้รูปทรง โดยดิ้วจะใช้ไม้ไผ่สีสุกที่มีลักษณะเนื้อแข็งในการนำมาสาน
เพื่อทำให้ตะกร้าอยู่ทรง เริ่มด้วยการเหลาแล้วเข้าเลียด
แล้วจึงนำมาขึ้นทรงที่เรียกว่าเป็นขั้นตอนการขึ้นดิ้วตะกร้า
ซึ่งจะต้องใช้หวายในการผูกขึ้นดิ้ว มีลักษณะการผูกแบบที่ช่างจะเรียกว่า
เลขแปด ขึ้นจนรอบแบบของตะกร้า
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน